ตามกันต่อเลยนะครับในข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ เออ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะตอนนี้เนี่ยในโลกออนไลน์เขาแชร์กันเยอะ

คือพยายามที่จะคิดว่าเอ๊ะเทพเจ้าทอเนี่ยบุกเซเว่นแต่เป็นเทพเจ้าทอปลอมค่ะ
กำลังจะถามเลยว่าคริสแฮมสเวิร์ดมาเหรอ?
คือท้องต้องมีค้อนใหญ่แล้วเราต้องแต่งตัวมีชุดมีเครื่องแบบใช่ไหม

อันนี้คือทองมาเหรอ เออเป็นผู้ชายคลุ้มคลั่งแก้ผ้าว่าน่ากลัวแล้วค่ะคุณผู้ชมแก้

เขาแล้วอัลวาดอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ รูปร่างมันอะ เทพเจ้าทอมึงรู้จักทอไหม รู้จักทอ พ่อมัน ทอมาแล้วน่ะเทพเจ้ามาแล้วน่ะ ดูพี่แกไม่มีสติเลยมึงรู้จักซุดปะ

มึงพอไหม

พี่เบนใจเย็นใจเย็น

จ้า ว้าย เรียบร้อย

ที่ไปเกาะอยู่นั่นเทพเจ้าทอหรือตุ๊กแก่

แล้วมีจังหวะหนึ่งนะเทพเจ้าทอพิโรธค่ะ
ใช้มือทุบฟาดไปที่กระจกแล้วกระจกเนี่ยแตกโวเป็นรูใหญ่เลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ลื้อข้าวลื้อของที่เซเว่นนะคะ

นั่นแหละเทพเจ้าทอก็คือเทพเจ้าแห่งสายฟ้า
แล้วก็ถามหาเทพเจ้าซุดด้วย
แต่ว่าสุดท้ายคุณดูสิแก้ผ้าล่อนจ้อนแบบนี้นะคะ
ตำรวจเอาไม้งามไปแห่ประหนึ่งว่าเป็นตุ๊กแก่กันเลยทีเดียว
ตำรวจเองก็ยังรู้สึกแบบฮืออะ
เออแต่สุดท้ายก็สามารถรวบตัวได้นะคะ
แล้วก็นำตัวไปที่โรงพัก
ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่

แล้วเดี๋ยวตาจะตามตัวญาติมารับตัวเทพเจ้าทอกลับไปนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นทางแม่ค้าที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้

มักจะเดินบริเวณนั้นแหละเป็นประจำเซเว่น
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดหัตถสารเกษตร

แต่ก็ไม่เคยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้
นี่เป็นครั้งแรกที่คลุมคลั่งแล้วก็เกิดอาการแบบนี้
คุณคิดว่าเขาเคยดูเรื่องเทพเจ้าทองไหม

เขาต้องชอบมากถึงฝังใจว่าเขาเป็นทอง
แล้วเขารู้ว่ามีสายฟ้าออกมาคือต้องรู้จัก

คือเราเป็นคนนอกดูเนี่ยอาจจะขำขันกับพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้น

ใครที่มีคนในครอบครัวอาจจะป่วยหรือว่ามีปัญหาทางนี้

แล้วก็พนักงานเซเว่นก็แตกตื่นกันด้วยนะคะ